ปรากฏว่าโดนตำรวจไซเบอร์เนี่ย

เพราะอะไรเก่งลายพรางทำคลิปแบบนี้
ไหนว่าขายปลาหมึกอยู่ไม่ใช่เหรอ ขายปลาหมึก
ขายหมึกดีอะคนเต็มร้านอะ นี่นี่ หมึกย่างลายพราง

แต่ว่าตอนนี้ยอดมันลดลง
มันได้ไม่ถึงวันละแสนแล้วต้องการเดือนเดือนนึง
มันมีค่าใช้จ่ายไงเก่งลายพรางบอกว่า
อยากได้ค่าจ้างอันนี้ที่ให้ไปโปรโมทเว็บพนันเนี่ยนะ
ได้ค่าจ้างเดือนหนึ่งประมาณสองแสนห้า สามแสน
แล้วแบบโหไหนจะบ้านไหนจะรถมันต้องใช้จ่ายเยอะ
คือยังผ่อนอยู่ถูกต้องนี่แหละค่ะเช้าเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจไซเบอร์ก็นำหมายสารเข้าค้นบ้านสามจุด
ในกรุงเทพปฐุมธานีแล้วก็เชียงราย
ของคนนี้แหละค่ะนายจิรายุยิ้มอำไพฮะใครอะ
แล้วก็เจ้าของธุรกิจหมึกย่างลายพราง
เพราะว่าอะไรเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจ
แล้วก็พบว่ามีการโพสต์คลิปชวนให้คนมาเล่นพนันออนไลน์
ทีนี้เก่งลายพรางก็เลยมาพบตำรวจรับทราบข้อหาค่ะ
เรื่องของการช่วยประกาศโฆษณาหรือว่าชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม
ให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือว่าพนันในการเล่น

ก็คือเรื่องของการเล่นพนันออนไลน์นั่นแหละโพสต์ชักชวนคนอื่นนะคะ
ทีนี้ทางพลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชาผู้บัญชาการ
กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะคะก็เปิดเผยค่ะ
บอกว่าเบื้องต้นพบพฤติการชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์
ก็เลยมีการเรียกให้มารับทราบข้อหาแค่นี้ก่อน
แต่ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบนะแล้วเห็นมีหลักฐานเนี่ย
พบว่าเก่งไม่ได้แค่ชวนให้คนมาเล่นนี่
มีการไปเชื่อมโยงกับเว็บพนันเป็นเจ้าของ
หรือว่าร่วมเป็นเจ้าของอันนี้จะโดนเพิ่มนะ
เรื่องของข้อหาส่วนทางฝากฝั่งเก่งลายพรางว่ายังไง
เขาก็ยอมรับค่ะบอกว่าผมชวนให้คนมาเล่นพนันจริง
ก็ผมได้รับการติดต่อจากแอดมินเว็บพน
เขาก็แชทมาหาผมนี่แหละเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้ค่าจ้าง
เดือนนึงเนี่ยสองแสนห้าถึงสามแสนบาท
แล้วที่ผมต้องทำโอ้โห ตอนนี้ผมแย่
ผมแย่เพราะว่ารายจ่ายมันเยอะเหลือเกิน
ผ่อนบ้านผ่อนรถบอกอ้าวพี่เก่ง
แล้วเมื่อก่อนที่บอกว่ายอดขายหมึกย่างลายพรางวันเป็นแสน
คือถ้าเกิดอย่างนี้พี่ขายสามวันพี่ก็ได้เท่ากับไปโพสต์แล้วดิ
เขาบอกว่าไม่ตอนนี้ยอดมันลดลง
วันหนึ่งหกพันถึงหมื่นนึงเอง
มันไม่พอกับค่าใช้จ่ายต่าง
แต่พี่ไม่ได้เป็นเจ้าของไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้อง

เราก็พยายามปรับเปลี่ยนมาเรื่อย
พยายามหาธุรกิจอย่างอื่นมาทำ

หา ครีมมาทำ
หาของมาขายหาเสื้อผ้ามาขาย
หายาลดความอ้วนมาขาย
คือเราพยายามทำหลายอย่างซึ่งให้มันเพียงพอกับรายจ่าย
นี่แหละค่ะตำรวจก็นำตัวเก่งลายพรางเนี่ยนะคะ
ไปส่งฟ้องที่สารแขวงดอนเมืองค่ะ
ตามที่เก่งรับสารภาพต่อไปนะคะ
ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวต้องไปหาความเชื่อมโยงอื่นก่อน

หรือว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์อะไรหรือเปล่า
ก็จะมีข้อหาเพิ่มเติมนะคะ ครับ